คุณผู้ชมคะเหล่าคนในวงการบันเทิ
ยังแสดงความจงรักภักดีต่อในหลวงราชการที่เก้ากันอย่างต่อเนื่อง
รวมไปถึงการจัดทำประดิษฐ์ดอกไม้จันทร์ด้วยนะคะ
เพื่อใช้ในงานพระราชพิธีถวายพระเภิงพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรค่ะ
ซึ่งเมื่อวานนี้สามนักร้องลูกทุ่งนำทีมโดยลาล่าขวัญนภา
ลูลูดวงฤดีและระดาอาสยามได้ร่วมใจกันจัดทำดอกไม้จันทร์
ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์
เพื่อร่วมแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงราชการที่เก้าเป็นครั้งสุดท้ายค่ะ
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งในกิจกรรมนะคะของคนในวงการบันเทิง
ที่ได้จัดทำขึ้นเดินตามรอยตามคำพ่อสอนนะคะ
สำหรับการประดิษฐ์ดอกไม้จันทร์เนี่ยมีการจัดทำกันมาโดยตลอด
ในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมากว่า สามร้อยหกสิบห้า วันนะคะ
และเมื่อวานนี้ทางด้านศิลปินทั้งสามท่านก็ได้ไปร่วมกันประดิษฐ์ดอกไม้จันทร์
เพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
และแสดงความอาลัยต่อในหลวงราชการที่ เก้า เป็นครั้งสุดท้ายค่ะ ใช่ค่ะ